แล้วก็รู้จริงนะครับ

เราเป็นของจริง
คือเรื่องกังวลไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะครับ

เราเชื่อมั่นในความดีและความจริงของเรา
ซึ่งสังคมจะมองเรายังไงเราไม่รู้นะ

ซื้อจริง หายจริง
คิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอน
ซึ่งทุกอย่างมันก็ต้องเข้ากระบวนการศาลอยู่แล้ว

แล้วแล้วผมจะไม่มีอะไรที่จะให้จับผิดผมได้อะ

ก็ผมเป็นคนซื้อนะผมรู้กับใจอยู่แล้วว่าผมซื้อ ผลผิดมันก็ผิด

ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเหนื่อยเหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยมาหลาย

ไหม แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ ไม่ได้เป็นของครูปรีชาจริง
และข้าพเจ้าพูดเท็จแต่งเติมเรื่องราว
เป็นพยานให้กับครูปีชาด้วยความเท็จโกหก
แต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์
จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้
การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
ก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ไม่ตายดีครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายปวก
ก็โล่งอกอะค่ะ เพราะที่เราให้ไปมันก็เป็นความจริง

ที่จะทำให้คุณลุงเนี่ยไม่ได้รับเงิน
สิบล้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อจากวันศุกร์นะคะ
วันศุกร์เนี่ยดิฉันไม่ได้มีแขกรับเชิญมานั่งเป็นเพื่อนในรายการเลยนะคะ
แต่ว่าก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมว่า
เรื่องมันเดินทางแบบไหนสำหรับกรณีหวยสามสิบล้านนะคะ
ซึ่งถ้าตามตารางที่วางเอาไว้อีกสองวัน

เราต้องจบเรื่องนี้แล้วเพราะว่ายังไม่มีข่าว
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวันแถลงของพบตรแต่อย่างใด

ฉันก็จะไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อนในรายการเช่นเดียวกัน
แต่จะเหมือนว่าทุกคนเนี่ยมาในรายการเรานะคะ
เมื่อวันศุกร์เราให้ดูเส้นเรื่องที่เน้นไปที่การทำงานของตำรวจเป็นหลักนะคะ
ว่ามันมีขั้นตอนของคดีแบบไหน
ส่วนวันนี้ให้ดูคำพูด
ของตัวละครที่อยู่ในข่าวหวยสามสิบล้านอนละเวงที่ว่านี้ค่ะ
ว่าแต่ละคนคิดเห็นอย่างไร
พยายามจะแสดงออกให้กับสังคม
พยายามตอบคำถามนักข่าวแม้กระทั่งในรายการเราอย่างไร
โดยเราจะเริ่มต้นไปที่วันที่มาสัมภาษณ์

คือเราจะไม่ได้ฟังตอนที่สัมภาษณ์ทนายสิทธาเป็นหลักนะคะ
จะไม่ได้ฟังที่สัมภาษณ์ผู้การกาญจนบุรีเป็นหลักแล้วนะคะ
เราจะไปฟังน้ำเสียงของการเล่าเรื่อง
และการพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นของคุณจรูน และภรรยาที่มาในรายการ
ไปฟังดูว่าเขาพยายามจะบอกอะไรเราตั้งแต่ต้นค่ะ
เรื่องนี้มันมีเป็นขบวนการที่จะทำให้คุณลุงไม่ได้รับเงินสามสิบล้าน

เพื่อที่จะทางฝ่ายคุณครูนะครับว่าเป็นคนที่ถูกเพื่อที่คุณลุงเนี่ยผิด

ที่ทำอย่างนี้เหรอ คือต้องการเงินแค่ สามสิบ ล้านให้ครู
คนนี้หรืออันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้อยู่ในวงเล็บว่าคืออันนี้กำลังกล่าวหาเขาอยู่นะกำลังกล่าวหาเขาอยู่นะคือสามสิบล้านเนี่ยคือช่วย เพื่อให้ครูคนนี้ได้ไปแล้วก็มีค่าน้ำร้อนน้ำ
ชาอย่างนี้เหรอ คือเรื่องมันจะ ใช่ครับ ต้องการจะสื่อแบบนั้น

ผมรู้จักกับคุณลุงเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเขามาปรึกษาผม
เรื่องนี้เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ตรวจสอบข้อได้จริงว่าเป็นยังไง
ก็ได้มีการถามทั้งคุณลุงคุณป้าทั้งคู่
ว่าถูกหวยจริงไหมนะอย่าโกหกนะ
ถ้าโกหกผมเนี่ยเรื่องใหญ่นะแล้วตัวเขาจะติดคุกด้วย
ผมก็มีการขู่แต่ว่าเขาก็พูดกับผม
ว่าเขายินดีที่จะไปออกทุกรายการ
หรือแม้กระทั่งไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ตาม

อาทิตย์นี้นะ จันทร์อังคารพุธ คุณได้ข้อมูลขนาดว่ามีขบวนการเลยนะ อาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่ครับ
ผมลงทำทันทีครับลงไปวันอาทิตย์กับวันจันทร์
แล้ววันจันทร์เนี่ยแหละที่ได้ข้อมูลมาเยอะที่มีคนมาให้ข้อมูลกับผมด้วย
คุณได้ข้อมูลจากใครบ้างที่มาของข้อมูล
อย่างแรกเลย ผมเอง มีทางตำรวจนะครับให้ข้อมูลกับผมมา เท่าที่บอก เท่าที่บอกได้
อย่างที่สองวันที่ผมไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
มีเจ้าที่ที่เป็นเรื่องการเงินระดับสูงของจังหวัดที่ได้คุยกัน
เขาก็บอกข้อมูลมาเรื่องนี้ซึ่งมันตรงกัน
มีการเรียกเข้าไปคุยนะครับที่บ้านหลังนึงนะครับแล้วก็เพื่อจะให้จบ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสำเร็จได้เนี่ยมันจะมีการแบ่งกันเท่าไหร่เท่าไหร่

มีคุณจรูนบอกให้เรียกลุงฉันขอเรียกคุณจรูนแล้วกันนะคะ

ที่ผมไปก็จริงเขาเรียกผมไปคนเดียว

แต่ก็ผมก็พาภรรยากับลูกอีกสองคนไปด้วย
พาภรรยากับลูกไปกันสี่คนนี่คือทั้งครอบครัว

เอาเป็นว่าเท่านี้แหละครับให้ข้อมูลได้แค่นี้

คนที่เรียกถ้าดิฉันอยากรู้ทุกอย่าง

ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายเดียวกับที่นายบอกไหมคะ

ที่ออกมาให้ข่าวเนี่ย
ที่บอกว่าให้สร้างความสับสนเนี่ย

ผู้ใหญ่มีกี่คนในเรื่องนี้ที่คุณพยายามจะบอก

คนที่ออกมาให้ข่าวหรือคนที่เรียกคุณจรูนไป
คืออย่างนี้ครับผมจะไปบอกกับเขาไม่ได้หรอกว่า

ที่บอกไม่ได้เพราะว่าเขาได้ไปให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งแล้วว่าเขาเนี่ย
ได้พาคุณลุงเนี่ยไปบ้านเลยเดี๋ยวมันจะซวยผม

ก็ให้ตกลงคุยกันยินยอม

ให้ยินยอมว่า เราไปเก็บของก็ได้มาจริง เรา

เหมือนกับเขาทำหายใช่ไหมคะเก็บของได้
ไม่เกี่ยวกับว่าจะให้เรายอมรับว่าเราขโมยมาไม่ใช่

ใช่ แล้วเอาไป ใช่ไหมคะแล้วไง

ก็พูดในลักษณะว่า
ถ้ายินยอมแล้วก็จะได้น้อยหน่อยอะไรอย่างนี้

ก็เขาบอกเขาก็จะดำเนินคดีไปติดคุกแน่นอน

คุณผู้ชมคะข้อมูลที่ได้วันนั้น
ก็คือไปคุยกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะที่บ้าน
แล้วก็วันที่สิบเก้าที่ทั้งสองท่านคือคุณจรูน
แล้วก็คุณคุณจรูนและคุณลาวัลบอกเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นวันถัดจากที่ตัวเองเนี่ย
เอาสลากไปขึ้นเงิน
วันที่เอาสลากไปขึ้นเงินเป็นวันที่ทำให้ตำรวจได้รู้ว่าอ้อ
คนที่เอาสลากใบนี้ไปขึ้นเงินเนี่ย
ก็คืออดีตตำรวจชื่อนี้แหละ

แล้ววันที่สิบเก้าคือวันที่ถูกเรียกไปเลย
ซึ่งทางท่านผู้การก็ให้สัมภาษณ์ในวันเดียวกัน

เรียกไปเพราะว่าเหมือนกับสะดวกตอนเย็นนะคะ
เราจะไปฟังฝั่งครูปรีชาบ้าง
ครูปรีชาเองเอาพูดตรงนะคะคุณผู้ชม
คือฟังครูปีชาก็ฟังขึ้นจริงคุณผู้ชม

แล้วตัวละครที่ครูบอกมีตัวตน
แล้วก็ยืนยันตรงกันกับที่คุณครูปีชาเล่าให้นักข่าวฟัง
ว่ามีที่มาอย่างไรสำหรับสลากที่ครูบอกว่า

ครูซื้อแล้วสลากของครูเนี่ยมันหายไปค่ะ

มีแม่ค้ายืนยันหลายท่านว่าคุณครูซื้อจริง

เอาไปให้กับคนอื่นได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก

ซึ่งห้าสามสามหลายๆท่านจะถามคุณครูเสมอว่า

ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า
แล้วเราก็ไปในเวลาที่ลูกค้ายังไม่มา
ดังนั้นคุณครูก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่
ในแผงนี้มันมีทั้งหมดห้าแผงแต่สี่คนนะครับ

ทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหคุณครูโชคดีจังเลย

เราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง

เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ
คุณครูก็ไปแจ้งความตามกระบวนการตามขั้นตอน
แต่เหตุฉะไหนเรื่องถึงบรรปลายเป็นแบบนี้
ขอให้ท่านประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไทยนะครับ
ทุกท่านเป็นผู้มีความรู้

มุ่งเน้นให้ประชาชนของเราเนี่ย
เป็นผู้มีความรู้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ดังนั้นสิ่งต่างที่คุณครูออกมาพูดวันนี้
ขอเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง
และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แล้วสิ่งที่จริงคุณครูไม่กลัวครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงมันพิสูจน์ได้

เจอพยานเจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด
เจอหลักฐานต่างที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง

แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า

แล้วบุคคลเหล่านี้ ทางสารวัตรสอบสวน
ก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
เรายังเรายังคาดหวังว่าอาจจะได้

เพราะว่าเราพยายามถามภาคเจ็ดนะคะ

ตกลงมีคลิปไหมที่บอกว่า
มีการก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตกพื้น
ตอนนั้นเนี่ยภาคเจ็ดท่านให้สัมภาษณ์นะคะรองภาคเจ็ด
ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้เจอคลิปตัวนั้นตามที่เป็นข่าว
แต่ที่ได้มาแล้วก็อยู่ในการแถลงของภาคเจ็ด
ก็คือตัวละครที่บอกว่าเป็นคนที่ซื้อของอยู่กับแม่ค้า
แล้วได้ยินคนพูดแล้วก็หันไปมอง
พบว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้แล้วหมั่นไส้
พอหมั่นไส้มันเลยทำให้จำหน้าได้
อันนี้คือไล่ของเก่ามานะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้มันมาทีละช่วงทีละช่วงข่าวนั้น

และเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมกลับไป
ช็อตเด็ดมากทนายตั้มไม่อยู่ไปต่างประเทศ
หลังจากภาคเจ็ดแถลงคุณลุงจรูญท้าสาบาน
ครูปรีชาไม่มาที่มาเจ๊เกียวค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะแถลงข่าวเรื่องนี้นะคะ
แล้วสุดท้ายตอนที่แถลงเนี่ยคดีก็พลิกเลยนะคะ

เชื่อว่าเป็นของหมวดจรูนเนี่ยภาคเจ็ดแถลงบอกว่าเป็นของครูปรีชา
แล้วจากวันนั้นหลังจากแถลงเสร็จเนี่ย
คุณลุงจรูนนี่ก็ไม่ได้รอช้านะคะ
คือค่อนข้างมีอารมณ์ร่วมสำหรับผลการแถลงที่ออกมาของภาคเจ็ด
แล้วก็มีการท้าทายให้มีการสาบานเกิดขึ้นค่ะ
ในขณะที่คุณครูปรีชาเองก็ไม่ได้มานะคะ
เพราะครูปีชาก็บอกว่าก็ไว้ไปว่ากันในศาลก็แล้วกัน

เราจะให้ดูบรรยากาศที่สองท่านนี้เจอกัน
แล้วก็อารมณ์ คำพูดที่ใช้ในการสาบานหลังจากผลออก
แล้วพอจบช็อตนั้นเดี๋ยวกลับมากลับมาเนี่ย
ทนายสิทธากลับมาจากต่างประเทศแล้ว
มาเปิดของใหม่อีกเพียบเลยค่ะ
ด้วยข้าพเจ้า นายจรูญวิมูล ขอสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก และขอสาบานต่อหน้า ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีว่า ในฐานะที่ ข้าเคยรับใช้แผ่นดินไทย ด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรง หากข้าไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา อย่างที่ถูกกล่าวหาจริง ขอให้ข้า
ไม่ตายดี ครอบครัว ญาติพี่น้องฉิบหาย วายป่วง ลูกหลานสาปแช่งให้ชีวิตล่มจม มีแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต แต่หากข้าพระเจ้า กล่าวความจริงมาโดยตลอด ไม่ได้ไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา และเป็นผู้โดนรังแกอย่างที่เกิดขึ้น ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
เอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว และขอสาปแช่ง หากผู้ที่มากล่าวอ้างว่า
ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหาย แล้วไม่ได้หายจริง
พร้อมพยานทุกๆคน ที่ไม่ได้รู้เห็นถึงการซื้อลอตเตอรี่
หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก แต่กลับมาเป็นพยานว่าเห็นให้กับผู้ที่อ้างว่า
รี่ฉบับดังกล่าวหมายเลข
หก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ขอให้บุคคลเหล่านี้ไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องชิบหายไหวปวง
ลูกหลานสาบแช่งให้ชีวิตล่มจม
เจอแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต
แล้วผมจะไม่ขอ ถอนคำสาบานโดยเด็ดขาด
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว
สองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์
ไม่ได้เป็นของครูปีชาจริง
และข้าพเจ้าพูดเท็จแต่งเติมเรื่องราว
เป็นพยานให้กับครูปีชาด้วยความเท็จโกหก
แต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์
จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้
การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเทค
ก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวไม่ตายดี
ครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวายป่วง
มันก็คุณผู้ชมค่ะคือเรียกอารมณ์ร่วมของคนที่
ตามข่าวนี้ได้มากทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเกิดจากทางฝั่งคุณลุงจรูน
ก็คือหมวดจรูนที่เป็นคนท้าสาบาน
เพราะรู้สึกไม่พอใจจริงสำหรับคำแถลงข่าวของ

แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยทนายสิทธากลับมาเมืองไทยนะคะ

แล้วก็สิ่งที่ทนายสิทธานำออกมาเนี่ย
มันก็เป็นของใหม่ที่เปิดขึ้นมาใหม่เรื่อย
แล้วตัวละครสำคัญอีกหนึ่ง
ตัวละครที่ทนายสิทธากำเอาไว้เนี่ย

ที่ก็ไม่ยอมบอกสักทีว่าคือใครนะคะ
ตอนนั้นนะคะแล้วก็ที่บวกอีกก็คือว่า

แอปพลิเคชันไลน์ในโทรศัพท์มือถือให้ดู
แล้วให้สังเกตดูวันที่

กับเรื่องที่เกิดขึ้นในข่าวจริง

คุณจอมขวัญจำได้ไหมครับว่าทางแม่ค้าบ้าบินเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้ว่าครูปีชาเนี่ยถูกหวยวันที่เท่าไหร่

เพราะคุณพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะ แล้วคุณก็ตั้งเก้าประเด็นอะไรล่าสุดของคุณด้วยใช่ไหมว่า ขอรู้ว่าวันที่การเรียงลำดับเออทำไมทำไมเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ อ่า ใช่ครับก็เขาเขาไปให้การแล้วก็
ออกสื่อว่าเขารู้เข้าไปหาครูปีชาบอกครูปีชาถูกหวยตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกาใช่ไหม
ครับแต่ว่าเขามีการคุยกับลูกค้าคนหนึ่ง
หนึ่งนะครับซึ่งไม่ตรงกับที่เขาบอกเลยเรื่องพยานปากเนี้ย
ผมก็เก็บไว้นะครับตอนแรกกะว่าใช้ในชั้นศาลถ้าเกิดไม่ได้มาคดีนี้ไม่ได้มาที่กองปราบ
แต่พอมาที่กองปราบเนี่ยเราเชื่อใจนะครับ
พยานหลายๆปากเนี่ยเขาก็ยินดีจะมาให้การกับกองปราบนะ ครับ อา
นี่ก็เราก็มีแชทไลน์นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นแชทไลน์ของรัตนาพรก็คือบ้าบินนะครับ ค่ะ
เขาส่งโชว์เนี่ยว่า เอ่อห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยนะครับ

เมื่อวันที่หกพฤศจิกาลูกค้าก็ถามว่าใครได้ไปแม่นะครับอา

และแสดงว่าที่เขาบอกมาวันที่สองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับ
อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่แชทไลน์ที่มันเป็นข่าว
ตั้งแต่ตอนแรกที่ครูปีชาบอกว่าคุยกับแม่ค้าแน่นอน
อันนี้เป็นแม่ค้าที่บอกว่าขายให้ครูปีชา
คุยกับลูกค้าของตัวเองอีกคนนึง

แล้วลูกค้าคนนี้เอามาให้คุณได้ไงคะ

เรื่องนี้มันเป็นขบวนการที่มาสร้างเรื่องขึ้นมา
เขาก็ไม่อยากจะให้ต้องเป็นแบบนี้ครับ
เขาก็เลยมาให้ข้อมูลนะครับ

ก็ผมบอกว่าพยานปากนี้แค่ปากเดียวก็จบแล้วครับ
เพราะว่า ทางบ้าบินเนี่ยบอกว่า

ถ้าเอาเฉพาะคำพูดของทนายสิทธาเนี่ยทำให้เห็นนะคะว่า
การให้สัมภาษณ์ของแม่ค้าเนี่ยมันถูกหักด้วย

แต่ทีนี้จะใช้จริงในสำนวนที่ตำรวจทำหรือเปล่า

แต่อีกสองชิ้นที่พูดถึงเรื่องวันที่ค่ะคุณผู้ชมก็คือ
หลักฐานการเข้าแจ้งความ

ตั้งแต่เมื่อไหร่มีการลงบันทึกประจำวันอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
แล้วพูดถึงตัวเลขวันที่สองพฤศจิกายน
ครูปีชาเข้าไปแจ้งความ

อันนี้คือสองพฤศจิกานะคะ
แต่ที่ทนายตั้มบอกเมื่อสักครู่นี้บอกให้เปรียบเทียบดีนะ
คนละส่วนกันนะคะที่ทนายตั้มบอกคือทนายตั้มจะจับผิดแม่ค้า
ในขณะที่วันที่สองพฤศจิกาที่อยู่ในเอกสารของตำรวจเนี่ย
บอกว่าครูปรีชาเข้าไปวันที่สองพฤศจิกาจริงนะคะ

การบรรยายเอกสารลับฉบับที่ว่ามันพูดถึงหลายเรื่อง
ไม่ได้พูดถึงการเรียงลำดับของการเข้าไปหาตำรวจของครูปรีชาเท่านั้น
แต่มีการพูดถึง ช่วงหนึ่ง ว่ามีคำสั่ง
ให้ทำการสอบสวนพยานปากต่างให้กลมกลืนกัน
อันนี้ที่เราเคยพูดมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็มีการให้ข้อมูลในเอกสารฉบับนี้ด้วยนะคะว่า
คำให้การมีการแก้ไขวันที่ย้อนหลัง
ตามเอกสารฉบับนี้นะคะบอกว่าคำให้การของครูปรีชา
แก้ไขล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
แต่ลงวันที่ว่ามีการสอบสวนคือสองพฤศจิกายน
นะคะ ในขณะที่คำให้การของรัตนาพรและพัชริดาแม่ค้าสองคนนะคะ
แก้ไขล่าสุดคือสิบธันวาคม
แต่ลงวันที่สอบสวนว่าเป็นวันที่สามพฤศจิกายน
ทีนี้พอสองสามอย่างนี้มารวมกัน
มันเลยทำให้ตรงนี้ก็มีน้ำหนัก
จากสิ่งที่ทนายสิทธาได้พูด
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คือเรื่องของคลิปเสียงที่ออกมานะคะ

แล้วก็จากคนที่เป็นตัวละครในข่าวยกหนึ่งแล้วนะคะ
ยังไม่รวมยกที่สองที่คลิปตัวที่สองออกมา

ตอนที่มีคลิปเสียงออกมาตามข่าว
โดยที่ไม่รู้ว่าใครปล่อยคลิปที่ว่าค่ะ

ให้คนดูทั่วประเทศฟังให้ชัดด้วยว่า
ที่เซ็นเนี่ยเซ็นว่าป้ารัตนาน่ะขายให้ครูปีชาจริงๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับคุณจรูนไม่ได้ขายให้คุณจรูน
เซ็นนะคือว่าขายหวยให้ใคร
ผู้หญิงนะใจมันไม่หนักแน่นหรอก
เจอกระทุ้งมั่งเจอสื่อมั่งเจอขู่มั่งเนี่ย
ตัวไม่จริงนะถามว่าคุณจะแลกไหมล่ะกับคุกอะ
อีกคลิปนึงที่ว่าคุยกันเรื่องแบ่งครึ่งคนละสิบห้าล้านอะไรอย่างนั้น

คลิปนี้เจ๊เกียวได้ยินแล้วใช่ไหมครับ?
เป็นลูกค้าของป้ารัตนาเป็นรุ่นพี่เขาได้
คือการพูดคุยกันก่อนที่เรื่องสามสิบล้านจะเข้าด้วยซ้ำ
ดังที่ทางกองปราบได้แถลงมาแล้วว่าคลิปเสียงเนี่ย
ครูได้สอบไปนะมีแค่สี่คลิปเท่านั้นเอง
ในแต่ละคลิปมีความยาวไม่เกินประมาณสามนาทีหรอก
และในสี่คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
แต่คลิปที่ออกมาเยอะแยะเนี่ย
ครูก็รู้เลยว่าคลิปเหล่านี้ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบหลักฐานมาก่อน
ถ้าผลการตรวจสอบเป็นเสียงของครูจริง
ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นการยอมรับ
แต่คนเราก็ต้องมีเหตุและมีผล
ครูคือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ
การที่ครูทำอะไรเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องจะไม่ทำ

จึงเป็นหลักฐานที่เป็นประจักษ์ว่า
ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นที่มาที่ไปของครูจริง
บางคนกำลังมอมเมาสังคม
กลัวกลัวกลัวคนอื่นจะไปแตกตื่นถูกต้องไหมอันนี้คือไม่ได้ว่าคลิปนี้เป็นยังไงนะคือธรรมชาติคนที่ถูกหวยเนี่ย
จะไม่บอกใครหรอกแม้กระทั่งคนในครอบครัวยังไม่บอกเลย
บางคน เพราะอะไร เพราะครูจะตกใจ ที่ครูสอบไปเรียบร้อย
แล้วไม่เจอพิรุษเนี่ยสอบจากกองปราบสอบส่วนกลาง
แล้วก็ภาคเจ็ดแล้วก็ภูธรเมืองกาญ ก็จะมีสี่คลิปด้วยกันนะครับ
กำลังส่งไปที่กองพิสูจน์หลักฐาน ถ้าส่งผลการไปให้กองพิสูจน์หลักฐานแล้ว
อย่ามโน คือยืนยันไปแล้วสี่คลิปว่าเป็นของตน
และภาคเจ็ดก็สรุปเลยว่าลอตเตอรี่เป็นของครูถูกต้องไหม
ดังนั้นผลการสอบเนี่ยจึงมีเหตุผลประกอบ
ซึ่งเหตุผลเนี่ยคุณครูไม่ขอพูด

เรื่องของคดีซึ่งจะต้องไปสู่ในชั้นศาล
เรากำลังดูถูกพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติกันนะ คุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมได้ชมการย้อนฟังคำให้สัมภาษณ์ของ

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

แล้วก็มีเซ็นไว้แล้วบ้างบางส่วน

ก็ต้องแล้วแต่ว่าตำรวจให้ครูฟัง
แล้วก็เซ็นรับทั้งหมดที่จะใช้ในสำนวนแล้วหรือยัง

ไปรอพบตรแถลงอีกสองวันนะคะ
แต่ณตอนนี้เปิดให้ฟังว่ามันเคยมีประวัติศาสตร์
ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องราวอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ทนายสิทธาเนี่ยเคยมีการพูดเอาไว้
ถึงตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ต้องสงสัยว่าน่าจะต้องมีการตรวจสอบ

และถ้ามาดูเอกสารที่ออกมา

เรียกพยานบุคคลเจ็ดคนมา
และในเจ็ดนั้น
คนเป็นตำรวจค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเอกสารลับฉบับหนึ่งที่ออกมา

เกิดอะไรขึ้นในขั้นตอนการทำงานของพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็หลังจากที่หนังสือออกมาเนี่ย

ว่ามีการเด้ง
ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีแล้ววันถัดมาก็เด้งอีกสองนาย

อีกหนึ่งท่านก็คือเป็นรองสารวัตรเป็นคนทำสำนวนนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้น
หลังจากที่ทนายสิทธาพูดเอาไว้
เขาพูดคำว่าขบวนการตั้งแต่ตอนเริ่มต้นข่าวแล้วค่ะคุณผู้ชม
เท่าที่ทนายตั้มทราบมีตำรวจโดนไหมคดีนี้

ที่ผมรู้แน่ๆนะ ผมบอกยศเลย พันตำรวจโทหนึ่งคน

ยศอื่นเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับอย่างดาบตำรวจเนี่ยผมไม่รู้เขาเกี่ยวข้องยังไงนะครับ

เป็นพนักงานสอบสวนนะครับตัวเองก็เหมือนกับถูกนายสั่งมานะครับ
แต่ว่าคนที่ร่วมคิด
เอาคนนี้คนนู้นอะไรมาต่างนานานะครับ

ผมไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะกระแทกไปถึงไหน
มันจะกระแทกถึงแค่สี่คนที่มาสอบหรือว่าระดับใหญ่กว่านั้น
นะครับเพราะว่าการที่จะดำเนินคดีอาญาใครเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐาน ค่ะ
ถ้าหลักฐานไปถึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็โดนด้วย

เราไปร้องไว้เนี่ยยังไงก็ต้องเขาก็ต้องมีการสอบว่าผิดจริงหรือเปล่านะ ครับ อา
อาจจะถูกย้ายวันสองวันนี้ก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับอ่า

แต่เอาเท่าที่เรามีพยานหลักฐานในฐานะทนายนะคะ
เพราะเราก็ต้องรู้พยานหลักฐานพอสมควรแหละใช่ไหมคะ

มีการสอบแล้วก็มีหลักฐานการคุยโทรศัพท์นะครับ

ถ้าเกิดว่าจะไปล้วงลึกขนาดนั้นนะครับ

คนนั้นเห็นชัดเจนว่าไม่มีการสอบสวน

แต่ไปอายัดเงินเขาอันนี้มีหลักฐานทนโทษ

คนที่ทำหนังสือมีถึงสองคนนะครับ
แต่ว่ารูปเรื่องแล้วเนี่ย

ถึงแม้ตำรวจจะไม่ดำเนินคดีผมก็มีความคิดว่า
หลังจากตำรวจแถลงแล้วเนี่ย

ผมก็จะไปฟ้องตรงต่อศาลอาญาทุจริต

สุดท้ายแล้วจะยังยันเหมือนเดิมทุกคน
ผมว่าตอนนี้มีเขวแล้วนะ หลายคนแล้วนะครับ
เริ่มจากเห็นเหตุการณ์เริ่มจะไม่เห็นแล้วนะครับ
เริ่มจากบอกว่า มาตั้งร้านแล้วก็เห็นเอาผ่านหน้ากันมา
ตอนหลังบอกว่าเอามาให้กันตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้านแล้ว

คำสัมภาษณ์ทุกครั้งทุกรายการเนี่ย

ก็ยังจะพูดไม่ซ้ำของเดิมอีก
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทนายตั้มเก็บไว้แล้วเนี่ย
ของใครที่เปลี่ยนแล้วชัดที่สุดถ้าคุณจะใช้ในศาล

ที่บอกผมตั้งแต่เรื่องมีไลน์เอาตั้งแต่
ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะครับ
เรื่องเรื่องคุยทางไลน์สั่งกันนะครับจริงแล้วก็ไม่มีนะครับ

แล้วพอตอนหลัง ตำรวจไปเช็คแล้วว่า
ก็มาเปลี่ยนว่าเดินไปที่ตู้แล้วก็ไม่ได้กดตังค์
อะไรอย่างเงี้ยครับผมเก็บรวบรวมมาตั้งแต่ต้นแล้ว

ทนายตั้มพูดถึงสี่นายของตำรวจ
คือในเอกสารที่ออกมาจากการลงไปสอบเจ็ดคน

ที่ว่ามียศพันธ์ตำรวจโท

ตำรวจโทแล้วก็ดาบตำรวจนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากที่
มีเอกสารฉบับนี้หลุดออกมาเสร็จแล้ว
ที่โดนย้ายก่อนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้ที่ดิฉันบอกไปนะคะ
แต่ว่าเป็นพลตำรวจตรีก็คือตัวผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็วันถัดมาเราถึงได้เห็นมีพันธุ์ตำรวจโท
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกที่ถูกย้ายไป
ทนายตั้มพูดถึงกรณีที่ค่อนข้างแน่ใจ
เฉพาะการออกเอกสารอายัดเงินที่ถูกรางวัลใช่ไหมคะ
เอกสารอายัดเงินที่ถูกรางวัลถ้าเอาตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในการบันทึกในเอกสารฉบับนี้ที่ว่าเนี่ย
คือคนที่ลงนามคือรองภูมิกับค่ะรองภูมิกับคือยศพันธ์ตำรวจโทค่ะ
แต่ว่าที่ทนายตั้มพูดถึงเนี่ยจะไปถึงไหม
ก็คือว่าจากที่บรรยายไว้ในนี้นะคะ

แล้วคนที่ต้องทำเอกสารก็คือเจ้าของเจ้าของคดีนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือร้อยตำรวจเอกคนที่ว่า

สิ่งที่ทนายตั้มมาพูดเอาไว้และสุดท้ายก็เป็นไปตามนั้นบางส่วน
แต่จะออกมาแบบไหนก็ยังไม่มีใครรู้

แต่วันนี้จะปิดท้ายคำพูดสุดท้ายณวันนี้นะคะ
ด้วยความมั่นใจของครูปรีชา
ครูยังมั่นใจยังเชื่อมั่น
และยังยึดมั่นในความจริงหนักแน่นเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้รอให้ หลังยี่สิบแปดก่อนค่อยว่ากันนะครับ
ยิ่งนับวันหลักฐานยิ่งยิ่งแน่นขึ้น

เราของจริงตกจริงซื้อจริงหายจริงกว่า

เห็นสำนวนเหรอครับ หรือใครเห็นสำนวนยกมือ เพราะคลิปเสียงเนี่ย
บางส่วนก็โดนสอบไปแล้วนะครับ แต่บางส่วนที่ออกมาเยอะๆก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงทำงานกันต่อไปครับ คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องนี้กันมายาวนานพอสมควรนะคะ
แต่ความคืบหน้าของคดีมีค่อนข้างถี่
โดยเฉพาะการให้สัมภาษณ์จากทางฝั่งของทนายสิทธา
แล้วก็ครอบครัวของคุณลุงจรูนนะคะ
ในขณะที่ทางครูปีชาเองส่วนใหญ่แล้วนะคะ

ครูไม่ค่อยจะได้ตอบรับในการมาออกรายการของหลายสถานีนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่
แต่ทีนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ย
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วค่ะคุณผู้ชม

และแน่นอนค่ะตลอดในช่วงถัดจากนี้ไป
จนถึงยี่สิบแปดคุณผู้ชมอยู่กับไทยรัฐทีวีในทุกช่วงข่าว
คืบหน้าปุ๊บบอกปั๊บคืบหน้าปุ๊บบอกปั๊บเลยค่ะ
พรุ่งนี้ทางรายการเราจะยังจัดเรื่องนี้อยู่
วันแถลงข่าวรายการเราจะจัดเรื่องนี้อยู่ค่ะคุณผู้ชม

ส่วนที่มีกระแสดังขึ้นเรื่อยที่บอกว่าลืมเสือดำทุ่งใหญ่แล้วหรือ
ยัง แล้วต้องย้อนกลับไปคดีน้องเมย์แม่เหมือนเนียนนะคะ
เหมือนเนียนเงียบไปนะคะยังไม่ลืม
แล้วก็ยังมีอีกหลายคดีที่คุณผู้ชมตามต่อได้
ส่วนคดีนี้คุณผู้ชมก็ตามต่อได้เพิ่มค่ะ
ตอนสองทุ่มสี่นาทีคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิเราอยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์
วันนี้เราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ